สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ไม่พูดไม่อะไรไม่ทำงานกิน ให้เยอะ กินมะม่วง
กินมะม่วงอยู่ก็เข้ารายการตอนกินพอดีเลยอะ

ความ มีรายการ ที่แบบว่า ทำไมรายการเข้าตอนผมกินทำไมล่ะ

คุณนิดฮะ ฟังอยู่ป่ะฮะคุณนิดเคี้ยวอยู่พอดีเลย

ทวิตเตอร์เอ่ยเฟซบุ๊กเอยทุกสิ่งทุกอย่าง

เอ้าจับตาพรรคไทยรักษาชาตินะครับ
ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานความเคลื่อนไหวในการหาเสียงเลือกตั้ง
เลือกตั้งสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ

เป็นไปอย่างคึกคักคือเรียกว่าจากกรกตนะครับ
เปิดรับสมัครสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับ

พร้อมทั้งเปิดให้เสนอบัญชีรายชื่อเป็นนายรัฐมนตรีด้วย
ขณะที่วันนี้นะครับทางพรรคไทยรักษาชาตินะครับได้มีการยื่นสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อกับกกตแล้ว
แต่ยังไม่ได้เปิดเผยและเสนอบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีนะครับ
โดยอยู่ระหว่างการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ว่าจะตอบรับการถูกทาบทามเสนอชื่อเป็นนายกหรือไม่

คือง่ายวันนี้ทศชเนี่ยเขาแบ่งเป็นปาร์ตี้ลิสต

ชื่ออะไรนะเออ ละพบอะไรเงี้ยชินวัตรลูกของ คุณพย แต่ในขณะเดียวกันของเออพรรคพลังประชารัฐก็สามอันดับเหมือนกันแ ต่ตอนนี้เหมือนกับว่านายกตู่ที่จริงจะต้องตอบตอบตั้งแต่เมื่อวานว่าตัวเองเนี่ยจะลงต่อทางด้านเส้นทางการเมืองหรือเปล่า ว่านายกตู่เนี่ยจะลงเป็น อ่า อ่า ฮะ อืม
ตามที่พลังประชารัฐเขาได้บอกเอาไว้แต่ปรากฏว่านายกตู่ก็ยังไม่ได้ให้คำตอบเลยพี่จนถึงวันนี้
ใช่ทีนี้แหล่งข่าวระดับสูงในภักดิ์ไทยรักษาชาตินะครับ
เขายังมีการกล่าวถึงกระแสข่าวที่ว่าพรรคไทยรักษาชาติเนี่ย
คนที่จะมาเป็นบัญชีรายชื่อนายกภักดิ์ไทยรักษาชาติในวันพรุ่งนี้

โมง ทั้งนี้ขอให้รอดูรายชื่อบุคคล

ว่าจะทำให้ประชาชนนั้นให้ความสนใจมากน้อยเพียงใด

ก็ส่วนใหญ่เราเชื่อว่าทุกคนหลายคนก็รู้แล้ว
แต่หลายคนก็มีข่าวปลอมออกมาแล้วด้วย
มันเป็นเอกสารที่คุณหนุ่มได้อ่านนะ
สำหรับพรรคไทยรักษาชาตินั้นนะครับ

อย่างคุณจตุรนฉายแสงคุณนัทธวุฒิสายเกลือ
มีโซโลแกนว่าคิดใหม่ทำใหม่กล้าเปลี่ยนแปลง
บ่งบอกตัวตนล่าสุดนะครับใน เฟซบุ๊ค ของพรรคล่าสุดด้วยว่า
ทสชนั้นเปรียบเสมือนต้นไม้ต้นที่สี่จากไทยรักไทย
มีการมีหลักการนั่นก็คือหัวใจคือประชาชน
เป้าหมายคือให้ประชาชนนั้นอยู่ดีกินดี
ด้วยการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้กระจายโอกาสนะครับ
คือวันนี้คุณละพบชินวัฒน์ลูกของคุณพายัพชินวัฒน์
ถ้าพูดจริงเนี่ยก็ตอนนี้เขาได้รับตำแหน่ง
เป็นรองหัวหน้าพรรคของไทยรักษาชาติเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็น

ว่าพรุ่งนี้ ฤพบ ฤพบฤพบนะ ชื่ออะไรฤพบ ไม่ใช่นะพบ
ก็บอกว่าพรุ่งนี้รายชื่อนายกหรือคันดิเดตนายก

จะเปิดเผยในวันพรุ่งนี้นะฮะแปดกุมภาพันธ์ก่อน
จะส่งรายชื่อให้กรกตเป็นกำหนดวันสุดท้าย
คือแม้กระทั่งทุกพักการเมืองพรุ่งนี้จะต้องส่งตอนช่วงเช้าหมดอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐก็จะทุกคนก็ลุ้นกันสิว่า
นายกตู่จะสู้ต่อหรือเปล่าว่าจะเป็นคาดิเดตนายกต่อหรือเปล่า
แล้วก็พรุ่งนี้ส่วนการที่เป็นแถลงข่าวหรือมีการแถลงการที่เมื่อกี้เบิก
เราพูดกันเนี่ยนะฮะที่ไปแชร์กันในโลกออนไลน์เนี่ย
ทางพักทศชบอกเป็นเอกสารปลอม
แล้วก็จะแจ้งดำเนินคดีกับคนที่ทำด้วยนะฮะตอนนี้

แล้วมันเป็นไปได้ไหมคะว่าถ้าไม่มีชื่อแต่ก็ได้
ในอนาคตได้เป็นนายกได้ ไม่ได้ ต้องเสนอหมดว่า ไม่ได้สิต้องเสนอ
อยู่ไม่เสนอได้ไง มันเป็นกฎหมายหมายหมายถึงว่า
เสนอเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอดูก็แล้วกันว่าใช่
วันนี้เขาบอกว่าอย่างพักเพื่อไทยอย่างนี้
คุณชัดชาติเขาก็เสนอตัวเป็นนายก
อย่างของคุณหนูอนุทินพักภูมิใจไทย
เขาก็บอกว่านายกคนเดียวก็คือเขาเสนอตัวเขาเอง

ประชาธิปัตย์ก็เสนอคุณอภิษฎเวชาชีวะ

จะเป็นไปอย่างที่ทุกคนซื้อหวยกันไว้ไหม
หรือเป็นตามกระแสข่าวหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ใช่เลยก็ได้
แต่อยากรู้ว่าทำไมนัทธวุฒิมาได้

เขาก็ถือว่าเป็นเป็นของแบบว่า
เป็นนักการเมืองคนหนึ่งที่ย้ายมาจากพักเพื่อไทยมาอยู่ที่นี่
ก็เป็นอย่างนั้นเราไปอะไรก็อะไร
ก็อะไร ก็พ้นไปแล้ว ก็พ้นก็หมดก็พ้นสิทธิ์แล้วไงคะ
หมดถูกเขาก็หมดก็คือเคลียร์หมดแล้ว
เคียงหมดทุกอย่างแล้วอะไรที่ทำให้ในอดีตลืมได้เคียงหมดทุกอย่างแล้ว

ไม่บางคนเขาหมดพักสิทธิ์สิบปีไปแล้ว

ไม่เป็นไรครับเขาห้ามอย่างนี้เขาห้ามพูดอะไรอย่างนี้นะครับพี่

ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเป็นกฎของกรกตเขาออกมา

บางคนบอกเฮ้ยทุกวันนี้คนรักหมารักแมว
เอาอัฐิสุนัขไปไว้ตรงข้างวัดบ้างไปมีแบบว่าพิธีจัดงานศพให้มา
อ้ำพัชราภาก็จัดงานศพให้หมานะเธอนะ ใช่สิ

แต่บางคนก็บอกอ้าวทำไมวันนี้เอากระดูกหมา
มาไว้ใกล้กับกระดูกคนได้ยังไง

ก็มีกรณีชาวบ้านพบเห็นกำแพงของโบสถ์แห่งหนึ่ง
อันนี้เป็นแบบว่าแถวโบสถ์เขาก็จะชอบเอาอาธิไปเก็บ

เนี่ยแถวนี้มีไหม

นี่นี่คือต่างจังหวัดใช่ปะ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่มีแล้วนะ ต่างจังหวัดพี่
ในกรุงเทพนะวัดใน วัดหลวง เกิด ที่จังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งบริเวณริมกำแพงโบสถ์เนี่ย จะเป็นที่สำหรับเก็บอัฐิของผู้วายชน
คือเช่นคุณหนุ่มตายไปแล้วเนี่ยเข้าใจไหมฮะ
สมมุติคุณหนุ่มตายไปแล้วยังคิดจะมีญาติมีพี่น้องเนี่ย
เขาก็จะเอากระดูกเธอไว้ตรงนี้เพื่อจะทำบุญอุทิศส่วนบุญสุขุศลให้เธอกิน
วิทยักษ์เข้าใจไหม
แล้วยังไงแล้วยังไง แล้วเผาเมื่อไหร่อะบอกมาดิ
คือบริเวณริมกำแพงโบสถ์ก็จะเก็บอัฐิของผู้วายชน
แล้วก็เมื่อเสียชีวิตลงก็จะทำการชาปนกิจเรียบร้อย
แล้วก็จะนำเท่าอัฐิมาเก็บไว้ตรงนี้เป็นการระลึก

หนุ่มฉันอ่านข่าวอยู่แต่ ปรากฏว่า ชื่อไอ้นายน้อย
ปรากฏว่าวัดดังกล่าวเนี่ยมีการนำอัฐิของสุนัขมาเก็บไว้
หลายคนก็งงหลายคนก็สงสัย
ว่าเฮ้ยเหตุผลอะไรที่เจ้าของต้องนำอัฐิของหมาเนี่ย

จากการสอบถามนายเยาแป๊ะกางคุณหนุ่ม

เปิดเผยว่าช่องริมกำแพงโบสถ์เนี่ย
ที่มีการนำอัฐิของสุนัขมาบรรจุไว้นะ
เป็นช่องบรรจุอัฐิของที่ตนเองเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวมีความรักผูกพัน
คือจริงเขาก็ได้แบบบรรจุญาติพี่น้องไว้แถวนั้นด้วยนะ

ไม่ต่างอะไรเป็นสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัวเลย

เขากับหมาตัวนี้จะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา
เวลานอนยังนอนมุ้งเดียวกันเลย เขาว่าอย่างนั้น เออ

เหตุที่ต้องนำอัฐินะเก็บไว้ที่กำแพงวัด
เนื่องจากว่าตนเองชอบทำบุญเข้าวัด
โดยหลังจากทำบุญเสร็จก็มักจะกรวดน้ำให้อัฐิของพ่อแม่แล้ว
ไอ้นายน้อยเนี่ยคือเขาทำบุญให้ไอ้นายน้อยตลอด

ทราบดีว่าไอ้นายน้อยกับเขาเนี่ยมีความผูกพันกันมาก

ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณจะอมหิตคุณจะดียังไง
คุณตายไปคุณก็จะเหลือแต่อัฐิ

จะได้โชว์ใส่หัว คุณอ่านหรือเปล่าคุณอ่านป่ะเนี่ย
เนี่ยล่ะฝึกจิตอย่างเดียวเถอะ ไม่ได้สิ
เรื่องที่อยากจะขอร้องกันนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากจะขอร้องกันมากๆ ในช่วงวาเลนไทน์ขอร้องเรื่องอะไรคะ
ทาง แบงค์ชาติเนี่ยนะฮะหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาขอร้องมากๆเลยกับการที่นำแบงค์เนี่ยนะฮะ

นำมาใช้เนี่ยเพื่อให้เกิดการขีดขวน
หรือว่าพับเป็นรอยเป็น

ธนบัตรที่มีการขีดเขียน

ชำรุดก่อนที่

หลีกเลี่ยงการกระทำแบบนี้
ในวันวาเลนไทยที่จะมอบให้กับคนรัก

ทั้งนี้เนี่ยนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย
ก็เคยมีการขอความร่วมมือนะให้ใช้ธนบัตรอย่างถูกวิธี
มาตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว
เพราะว่าการประทับตาการขีดขวนเขียนข้อความอะไรลงไปตรงธนบัตรเนี่ย
ถือว่าธนบัตรอย่างนี้นะคะใช้อย่างไม่ถูกวิธี
เนื่องจากธนบัตรที่ถูกประทับตาหรือขีดขวนหรือขีดเขียนอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นการเสื่อมสภาพ เพราะว่ามันเปรอะเปื้อนไปแล้วนะฮะ
ซึ่งจะต้องดำเนินการคัดกรองเนี่ยออกจากระบบเศรษฐกิจนะฮะ
อย่างเช่นเดียวกับธนบัตรที่แบบว่าชำรุดอย่างนี้แหละ
หรือว่ามันเก่ามากเพราะมันมีอายุในการใช้งานนาน
หรือว่าฉีกขาดเนี่ยนะคะโดยในแต่ละปีเนี่ย
เขาผลิตธนบัตรเนี่ยหลายพันล้านฉบับเลย
เพื่อที่จะออกมาทำอะไรหมุนเวียนเนี่ยนะฮะ
ในระบบเศรษฐกิจนะฮะโดยกว่าร้อยละแปดสิบของธนบัตรใหม่เนี่ย
เป็นการพิมพ์เพื่อที่จะทดแทนธนบัตรที่มันเสื่อมสภาพนะฮะ
ซึ่งถือเป็นอัตราที่สูงมากนะเมื่อเทียบกับประเทศอื่น
การมาทดแทนเนี่ยนะเป็นพันพันล้านเนี่ยหลายพันล้านเนี่ยนะฮะ
การศึกษาเนี่ยจากการศึกษาเนี่ยพบว่านะหากประชาชนระมัด
ระวังการใช้งานโดยใช้ธนบัตรอย่างถูกวิธีเนี่ยไม่ประทับตา
ไม่ไปขีดเขียนอะไรหรือว่าทำให้มันเกิดการฉีกขาดเนี่ยนะ
จะสามารถประหยัดทรัพยากรให้กับประเทศได้ถึงปีละหลายร้อย
ล้านบาทกันเลยทีเดียว ใช่ค่าพิมพ์ ค่าพับค่าพิมพ์แบงค์เนี่ยใช่ไหม
แต่อีกหน่อยเราก็คงไม่ต้องพิมพ์เยอะแล้วนะเธอเนาะ ทำไม
แต่ตามระบบเศรษฐกิจมันต้องพิมพ์คุณแม่ มันต้องพิมพ์สิมันเป็นเศรษฐ
ถึงแม้เราจะมีระบบออนไลน์อะไรก็ตามมันต้องใช้ทดแทน มันก็จะน้อยลง
น้อยลงจริงนะฉันเชื่อนะอีกหน่อยเงินสดมันจะน้อยแบบจริง
บอกว่าไง ก็เดี๋ยวก่อนตีคุณไม่รู้เรื่องปิดเบรกก่อน

งูทำไมอะด้วยชื่อแฟนเก่าโอ้มายก็อด
ตัวใหม่ในสวนสัตว์ไงเขาก็เหมือน

รับงานไปสองชั่วโมงเธอ

พอกันเลยอะฮะ เนียนมากคุณแม่คุณแม่เป็นนักแสดงมากเลย
หนูยังรู้ว่าคุณแม่กำลังจะเข้าข่าวในการเกิดนะเนี่ย
คุณแม่เนียนมากเลยอะ เนียนสิเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
ฉันได้วิชามาจากเธอไงเธอสอนฉันไง
วิชาตอนหลบอย่างนี้นึกออกป่ะมันเผยเรื่องราวจากผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์
สาวชาวญี่ปุ่นลายหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับการขายบริการเธอ
เธอได้มาแชร์ประสบการณ์สุดแปลกประหลาดอย่าง ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ย คนนี้เหรอ

เมื่อเธอถูกลูกค้าหนุ่มจ้างให้ไปรับงานที่ไม่ใช่ขึ้นเตียงที่ไม่ใช่ขึ้นเตียง

เขาบอกว่าเราก็ไม่ได้ไปรับงานงานอย่างว่า
แต่เป็นงานที่คุณคาดไม่ถึง
งานอะไรคาดไม่ถึง งานเป็นหญิงสาวรายนี้ชื่อว่ามิยูนะ มิยูนะ เออคนญี่ปุ่นสิ แล้วก็ชื่อว่าคนไทยไม่ละคนยูนะ เธอได้รับจ้างเธอก็แต่ อุ้ย คนญี่ปุ่น เออเออเออ ให้ไปทำอะไรทำความสะอาดเหรอ

เมื่อรู้ว่างานที่เธอต้องทำคือช่วยเขาเก็บของ
แล้วก็ขนของย้ายบ้านตลอดเวลาสองชั่วโมง

ทั้งนี้นะภายหลังมิยูนะเนี่ย

มีหญิงสาวรายอื่นเข้ามาแชร์ประสบการณ์
รวมว่าเออพวกเธอก็เคยถูก
คือแทนที่จะไปแบบนอนด้วยไปมีอะไรด้วย

ตู้เย็นไปล้างตู้เย็นให้พี่หน่อย

คือผู้หญิงคนนี้เขาหวังพวกผู้หญิงบางคนก็แบบว่า
ทุกวันประเทศไทยก็มีพี่รับจ้างกินข้าวรับจ้างนู่นรับจ้างนี่
มีทั้งหญิงและชายนะแบ่งเป็นเกรด

ไม่ต้องค่ะให้รุดโหลดเลยค่ะเลสเขามีรูปให้คุณเลือกเลยค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าอยากให้เขามาจ้างไปนั่งกิน
เป็นแม่เหรอคะเขาจ้างไปเป็นแม่เหรอคะ
เป็นแม่หรือตอนเชงเม้งเขาจะต้องไหว้หรือยังไงคะ

หนูก็ตามหาคุณแม่มาไปชอบไปเม้นใคร

อันดับหนึ่งคือม้าออนภาตลอดเลย

หล่อจังเลยอะใครอะ
ถึงอะไร ไอจีด็อกเตอร์
ที่เขาคุยกันไปตั้งนานนี่เธอไม่ได้ฟังใช่ไหมเล่นโทรศัพท์

แม่มันกะล่อนจริงนะไอ้นี่ ทุกเรื่อง
เพราะฉะนั้นวันนี้คำว่างานบริการอย่าไปเหมารวม

ทุกวันนี้เขาแบบว่ามีบริการแบบ แบบนี้ด้วย
คุณแม่กับพี่บุโกะชอบคอไปที่บ้านนั่นคือก็เข้าไปช่วยเขา ปุ๊กนี่ไง

ตำรวจบุกไง กระเทยไป เหรอ

ไม่ฉันสงสารกระเทยเถอะแล้วดูศึกสิบสองราศี

กระเทยก็ไปหาเด็กนักกีฬากันเถอะ

มาจับกระเทยหมดเลยแต่เมื่อวานเนี่ยจริง
คุณไปมาคุณจ่ายเจ็ดร้อยเหรอ?
ไม่ใช่นานแล้วมาเป็นสิบสิบปีแล้วไหม
เหรอพันห้าไม่มีใครไปหรอกคุณแม่
ทุกวันนี้เท่าไหร่ ทุกวันนี้ฟรีทุกวันนี้

พดชั่วไงเธอเอาคนออกจากคุกมากินฉันไงเธอ
ฟรีแล้วแบบว่าแถมด้วยไหม

แถมเอดดี้ผีน่ารัก พอแล้วพอแล้วนี่
ไปที่สวนสัตว์ออสซี่กันหน่อยนะครับ
เขามีการชวนนำชื่อแฟนเก่าไปตั้งชื่ออสรพิษ
เหมือนเธอ คุณไงนะ

เทศกาลวาเลนไทยคงจะไม่ได้เต็มไปด้วยความหวาน
เหมือนกับคู่รักคนอื่นหลายคนที่เป็นอย่างนั้นนะครับ
บางคนเนี่ยวาเลนไทยก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะนึกถึงแฟนเก่า
โดยเฉพาะคนรักเก่าที่เลิกลากันไปแบบว่าจบไม่สวยนะคุณผู้ชม
จึงเป็นที่มาของแคมเปญสวนสัตว์นครซิดนีย์นะครับ
เขาเปิดโอกาสนะครับให้คุณเองเนี่ยเสนอชื่อแฟนเก่าของคุณ
นำไปตั้งเป็นชื่อของงูสีน้ำตาลสายพันธุ์พื้นเมือง
ซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์
ซึ่งเป็นหนึ่งในงูสายพันธุ์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก
โดยแคมเปญดังกล่าวเนี่ยนะครับคือจะต้องมีการระดมทุนนะฮะ
มาที่กองทุนสวนสัตว์โดยผู้เข้าร่วมเสนอชื่อจะต้องบริจาคเงินคนละหนึ่งดอลลาร์

พร้อมกับอธิบายเหตุผลถึงความร้ายกาจของแฟนเก่าของคุณด้วยนะครับว่า
มันเหมาะสมกับตำแหน่งชื่ออสรพิษดุร้ายสายพันธุ์นี้หรือไม่

ชื่อไหนนะครับที่ได้รับการโหวตสูงสุด
นอกจากจะได้นำไปตั้งชื่อเจ้างูตัวนี้แล้ว

ก่อนจะถึงวาเลนไทยแต่เขาไม่บอกว่าเป็นสิทธิพิเศษอะไร

มันหมดเขตยังหนุ่มน่าจะไปแบบว่านั่นนะ

ชุดาภาวะลาลา

มันเป็นเรื่องคุณนี่ก็ไปเรื่อยเปื่อย

ของคุณแม่ก็ได้หลายตัวนะคะ เออเข็ม ไม่ไม่มัน

เขาต้องไปตั้งชื่อผมว่าผมน่ะยิ่งกว่าอ

ไม่นี่ฉันมีเรื่องราวดี
ให้เห็นว่าดื่มน้ำเพราะกระหายน้ำเดี๋ยวมันจะมีที่มาที่ไป
ทำไมมีน้ำแก้วนี้อยู่ เรื่องนี้ขอเอาใจนะคะสายสแน็ค
เนี่ยเขาเป็นสายสแนคนะคะหรือว่าขนมขบเคี้ยวต่าง
วันนี้เนี่ยเอามาฝากอย่างที่เห็นอยู่นะข้างหน้าดิฉันนี่อะไรตอนนี้เลยนะคะ
เบนโต๊ะสี่ซองบนโต๊ะเนี่ยนะมีรสต่างนะฮะ
เป็นโตะปลาหมึกกรอบขนมทานเล่นรสจัดจ้านนะ
ที่เหมาะกับการทานเวลาดูหนังฟังเพลง เรียกว่าแบบมัน เพลินๆเคี้ยวไป
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอะเดี๋ยวจะลองทำให้ดูเอาแอนจี้มาสิ
ไม่ใช่นะ นี่จะมีสี่รสชาติ นี่มีสีแดง มีรสอะไรบ้าง

นี่คุณแม่ มี squid seafood snack

แล้วก็จะมีรสมาใหม่คือรสหอมข้าวคั่วคุณแม่

แล้วสีแดงนี่ก็จะอร่อยคุณแม่เป็นน้ำพริกตำรับไทย
หรือจะลองทานแบบใหม่คือ

ลองดูแล้วกันว่าจะลองทานแบบใหม่คือนำไปจุ่มกับเครื่องดื่มเย็นคุณ
คุณหนุ่มลองทำนำปลาหมึกเนี่ยไปจุ่ม
หนุ่มมันกระโดดใส่หัวฉันเถอะ
พี่หนุ่มต้องมานี้ค่ะเดี๋ยว หนุ่มเป็นในนี้เหรอ?
จุ่มไปนี้ห้าถึงสิบวินาที
สองสามมันติดกันสี่
เอามา เอามา แล้วเป็นไง

คือแบบว่าที่รู้จักเพราะว่าไม่ใช่แฟนสิแม่เพื่อนสนิท

จากที่มันอ่อนเนี่ยมันก็จะแข็งกรอบเด็ดเผ็ดอร่อยเพลินไปอีกแบบนึง
ใครชอบรสไหนนะฮะวันนี้มีด้วยกันสี่รสชาติถ้าซองสี
แดงอยู่ด้านหน้าเราเลยนะมัน Amazing มากอยู่ดีมันก็กรอบพี่หนุ่ม มันอร่อยมาก กรอบได้ไงวะ มันเย็นไงมันก็เลย

ชิมดู อันนี้คุณผู้ชมเนี่ยนะผมดูให้ดูเลยเนี่ยมันมันเนี่ยมัน ให้มันยวบยวบเนี่ยยวบยวบมันดัดได้
คือคนอื่นทำไม่เป็นนะคุณแม่พี่หนุ่มทำถูกต้องที่สุด
มาดูว่าสี่รสชาติที่เรามีคือซองสีแดงเบนโตะรสทรงเครื่อง
ซองสีฟ้าคือเบนโตรสปรุงรส
เนาะเอาไว้สิบวิเลยเถอะเนาะ
นี่นะฮะนอกจากความอร่อยที่เรานำมาฝากแล้วนะครับ

ให้กับผู้ที่ร่วมสนุกกับทางรายการของเราด้วยนะครับ
ด้วยการส่งคลิปวิธีการทานเบนโตะ
แบบเผ็ดตามสไตล์คุณสามสิบวินาที

ที่อีเมลนะครับ

เลือกเพียงช่องทางเดียวนะฮะ

โดยสามารถส่งคลิปได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ

ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้วันที่แปดกุมภาพันธ์หกสองตอนเที่ยง
พร้อมประกาศผลผู้ชนะกิจกรรมนี้ในรายการข่าวใส่ไข่นะครับ

นี่ได้เซตนี้ไปเลยค่ะสำหรับผู้โชคดี
มาทางเบอร์โทรศัพท์ก็จะได้ชุดใหญ่เลย

กิน คุณแม่ไม่อะไรมากลูกน้องคุณแม่ลูกไปกับลูก กินเป็นลาบมากเลย

ช่วงหน้าข่าวดาราคุณหนุ่ม
อ้าวเหรอทำงานหนักสิเนาะ

อร่อยมากเบนโตะมันแซ่บไปหมดเลย รับงานพิเศษ
แซ่บพอๆกันไหม นางมีแฟนเหรอเธอ ไม่มี ไม่มีไม่

คือทำเอาแฟนเนี่ยเป็นห่วงไม่น้อยสำหรับยายาอุรัสยาเนี่ย

เป็นลมกลางกองถ่ายละครเรื่องกาสรอง
จนต้องถูกพาไปส่งโรงพยาบาล

จริงแล้วน่าจะเป็นช่วงที่เขาแพ้ยาแก้แพ้

ยามก็เลยยิ่งเป็นหนักไปอีก
หายใจไม่ออกแล้วก็มีอาการผอืดผอมเวียนศีรษะ
เป็นเหตุ ไม่ แบบนี้มันยังไงอะ
ไม่ท้องไม่ท้องเขาไม่ท้องเขาแพ้อยากแก้แพ้
เป็นเหตุให้น้องต้องเป็นลมซึ่งตอนนั้นตนไม่ได้อยู่ด้วย
ได้แต่น้องบอกว่าความรู้สึกที่แย่มากเลย

หลังจากนั้นอยู่กองสักพักแล้วก็แม่ปลา
แม่ของยาย่าเขาก็พาไปที่โรงพยาบาล
นอกจากนี้ณเดชน์ยังเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะ
จริงการแพ้ยามันเป็นเรื่องอันตรายบางคนก็หลอดลมตีบก็มีเนาะ
ใช่ถูก ต้อง แต่ น้องเท่าที่ทราบเนี่ยเขาไม่เคยมีอาการแบบนี้
ดังนั้นตอนที่ทราบข่าวก็ตกใจเป็นห่วงเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยไงตรงนั้น
หลังเขาเปิดตัวกันเยอะขึ้นเนอะถึงจะดารา เขาเปิด

ความเลวของเธอน่ะเธอไม่ต้องตกใจมาก
ฉันสามารถเขียนหนังสือได้หนึ่งเล่มอะ

คนที่เป็นเจ้าของคดีเล่าให้ฉันฟังหมดเลย

กินกันจริงเธอกินกันเป็นเรื่องเป็นราวเลย

ทำไมคุณ ผู้ชายผู้ชายเหรอ ผู้ชายกับผู้หญิง ผิวสี ผู้ชายกับผู้หญิงคุณแม่ หนูออกไปข้างนอกก็มีคนบอกว่าคนนี้ไม่ใช่เหรอ คะ ใช่ ผู้หญิง เป็นนางเอกรถแซ่บ เออ
กัดมันอะไรนักหนาถามจริง ธรรมชาติอะไม่
เห็นแล้วแบบว่ามันนะจริง จริง ธรรมชาติก็เป็นอย่างนี้

ใจที่แบบว่าพี่หมากอะไม่ยอมแบบว่าเออ กักวันวาเลนไทน์เอาไว้เพื่อ
อยู่ด้วยกันเรื่องของเรื่องก็เป็นอย่างนี้
นะมีแพลนจะไปฉลองอะไรกันหรือเปล่า หมากเขาก็บอกว่ายังไม่มี
เลยครับเพราะว่านั่งคุยแล้วก็ตอนนี้โดนด่าอยู่ด้วยครับว่า
ทำไมไม่ล็อกคิวเอาไว้ไม่ล็อกวันปล่อยคิวให้กับละครไป
ได้ยังไง ก็เรื่องแบบผมลืมอะครับ ก็คิดว่าเราถ่ายละครอยู่
ใช่ป่ะมันก็เป็นวันที่จะต้องถ่ายละครแหละเขาบอกอย่างเงี้
นะอ๋อสรุปอย่างนี้เรามีแฟนหรือว่ามีแม่กันแน่เนี่ยก็ถึงได้
อุ้ยทำไมหมากหน้ามันดูเรียวๆแปลกๆเนาะหน้าไม่เหมือนหมาก
เลยผอมลงใช่ไหม ไม่มุมกล้องคุณแม่เขาเป็นกล้องภาพมันบีบ
หล่อตรงนี้หล่อน้องหล่อมาก เขาไปทำหน้ามาใหม่เหรอเธอ แต่ว่าเขาไปทำหน้ามาใหม่ ไม่ คุณเห็น

แต่เขาบอกว่าไปทำผู้จัดการพาไปทำนะ

กระจกกระโดดได้อยู่เนอะ ไอ้บ้า อ้าว
มาดูหมากดีกว่าเราก็เลยถามหมากก็บอกว่าเปล่าครับ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะเพราะว่าเราต้องให้ความสำคัญกับงาน
แล้วก็ให้เวลากับคนที่มีความพิเศษด้วยใช่ไหมงั้น
ก็เลยถามบอกว่าพอจะบอกได้ไหมว่าคิมเบอร์รี่เขางอนเราขนาดไหน
ถึงได้ไม่ล็อกวันอันนี้เอาไว้โอ้ยไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ
คือจริงแล้วเนี่ยนะเขาก็เคลียร์คิวเอาไว้เนี่ยสำหรับวันวาเลนไทน์นี่แหละ
แต่ตอนนี้เนี่ยผู้จัดการผมเขาก็เคยถามนะคะบอกว่าจะล็อกไหม
ผมก็บอกว่า ก็ไม่เป็นไรถ้ามันมีคิวละครก็ก็ให้คิวเข้าไปเถอะ
แล้วพอถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปเจอกันก็ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
พอเป็นอย่างนี้เสร็จปั๊บก็เลยให้คิวละครไป
ก็เลยตอนนี้ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะลองเคลียร์ดูหน่อยนะครับ
เพราะว่าเขาเองเขาก็โตแล้วเขาคงไม่งอนอะไรมากหรอก
รู้สึกผิดไหมเนี่ย ก็บอกว่าก็รู้สึกผิดครับเป็นต้นแล้วบอก
แต่ว่าเรา confirm ว่าสามารถที่จะหาเวลาให้กับเขาได้อย่างแน่นอนเหรอ?

ก็แสดงว่าเราเองก็ต้องแบบว่าเตรียมง้อชุดใหญ่ละสิอุ้ยจะไม่ง้อง้อเลยมากแล้วครับ
เขาก็โตแล้วเขาไม่งอนอะไรขนาดนั้นหรอกครับ
ถามนี่เลยดีกว่า ลุ้นว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยอาจจะมีการขอแต่งงานหรือเปล่า
เออบอกโอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกครับนะครับไม่ขนาดนั้นจริงๆเพราะว่า
ถึงเวลาเมื่อไหร่เราก็ค่อยว่ากันก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าเอาเรื่องของการทำงานก่อนนะครับ
เห็นไหมเวลาเขาตอบอย่างนี้เขาก็ตอบมุ่งหมายเรื่องงานเหมือนกัน

คุณแม่ถ้าเกิดดรขอคุณแม่แต่งงานวาเลนไทยทำไงอะ
เขาเขาเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์นะ หนุ่มอ่านข่าว

คือหนิงเนี่ยนะฮะเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับกับไฮโซโพกแล้วก็อ้ำนะครับ
ทริปญี่ปุ่นที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็ตับจับตามองคุณไฮโซโพกกับอ้ำอยู่
จริงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะอ้ำเนี่ยก็ทำอะไรทุกคนก็จับตามอง
หนิงเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับคือไม่ว่าเขาจะแต่งตัวหรือว่าทำกิจกรรม
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติทุกคนก็จับตามอง
ซุปตาอันดับหนึ่งอยู่แล้วถูกไหมล่ะนี่คือหนิงก็บอกมาอย่างนั้นนะครับ
ส่วนตัวเราเนี่ยให้ผ่านไหมถ้าถามหนิงเหรอ ก็ดีค่ะ โอเคค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้าเพื่อนรักใครเพื่อนโอเคกับใคร
เราก็รักคนนั้นนะครับโอเคกับคนนั้นสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้ว
แต่คือเพื่อนเป็นคนตัดสินใจเองไอ้ตัวเราเองเนี่ยยืนดูอยู่ห่างๆนะครับ
นักข่าวถามต่อตกลงเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม อันนี้ไม่ทราบค่ะ
เออเอาไว้รอถามคุณอ้ำเวลาออกงานเองนะคะ โอ้โหแม่ทำไมหนู
ทำไมแบบเพื่อนพี่อ้ำไม่ค่อยกล้าพูดอะไรกันเยอะเลยคุณแม่
แล้วพอหลังจากนั้นนะฮะเขาถามอย่างนี้บอกอ้ำเนี่ยดูสดใสมาก นะฮะ
กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูสดใสขึ้นไหมล่ะหนิงว่าความจริง
ว่าอ้ำเวลาที่ไปเที่ยวอยู่กับแก๊งเพื่อนๆเนี่ยเขาล่าเริงสดใสอยู่แล้ว
นี่ก็เป็นตัวเขาเพราะเขาก็ชอบอยู่กับเพื่อนได้ไปเที่ยวได้พักผ่อน
ครั้งนี้ก็ทำกิจกรรมที่เขาชอบเพราะเขาชอบสกีชอบอะไรหนาว
นักข่าวถามต่ออีกความเห็นส่วนตัวเรามองคู่นี้จะไปกันได้ไกลขนาดไหน
เขาก็บอกเลยคุณหนิงนะฮะหนิงก็ลุ้นทุกครั้งนะคะ แล้วก็อยากเห็นเพื่อนมีความสุข
สำคัญที่สุดคือจะอะไรก็ได้ขอให้เพื่อนมีความสุขนะ

นิงบอกว่าทุกคนมีความสุขไปเที่ยวมาทุกคนก็มีความสุขอยู่แล้ว
เรือจังเลย เออคุณไม่เห็นต่อให้มันชัดๆเลยนะ
สุดท้ายก็ถามว่าเขามีคุยเรื่องแต่งงานไหม
นิงตอบว่ายังไม่มีหรอกค่ะยังไม่ได้ยิน
อันนี้เรื่องสำคัญที่สุดเพราะเพิ่งจะผ่าตัดมา
แขนหักเหรอไปเล่นสกีมาเหรอแขนหัก ไปเล่นสกี ทำไม

ต้องอะไรคะ ก็เพื่อนสนิท อืมก็เพื่อนสนิทไง เป็นประชาสัมพันธ์ใช่ไหม เป็นประชาสัมพันธ์ แต่
แต่เรื่องทำไมแต่งงพี่หนิงเวลาเรื่องเพื่อนคนอื่นเขาพี่หนิงให้ลงละเอียด

งงจริงเพราะสมมุติถามเรื่องคนอื่นที่พี่หนิงรู้จักเขาจะลงลึก
ข้อมูลลึกจากไหนมาหมดแต่เรื่องพี่อ้ำตอบเพลนน่ะ
ไม่รู้ค่ะเอ๊ะใช่หรือเปล่าดูมีความสุขคือแบบกึ่งห้าสิบ

เพราะว่าบางทีเรื่องของความรักผมว่าคนอื่นมาตอบแทนไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะเห่า
ผมว่าก็ต้องให้เจ้าตัวเขาออกมาตอบดีกว่า
อย่างมดดำอย่างนี้กับพอยต์เลิกกันหรือยังผมก็ตอบไม่ได้

โจ๊ก หรือนักมวยค่ายหรือเปล่า
พานนะอ่าคนละโจ๊กนะครับ
ไงเธอ เข้าใจไม่มีก็บอกไม่มี
เงินมาการแสดงไปตอนนี้ ถูกมันก็

เอาพักพักพักช่วงหน้าช่วงหน้า

มาดูเรื่องน่ารักกันบ้างดีกว่า

รักอะไรนะเออก้อยไงการ์ตูน

ก้อยตูนไงเธอ ทำไม รู้จักสิ ก้อยรัชวินรู้จักนะ แน่นอน
เขาอยู่แถวบ้านผม อะเธอโอเคตอนนี้เขาก็มาบอกเล่าเรื่องราวความประทับใจ
ระหว่างที่เขาซ้อมวิ่งเนี่ยนะยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรนะท่ามกลางแสงแดดอันแบบร้อนแผด
เผามากเลยทีเดียวบนถนนที่มีเส้นทางที่เป็นเนินสูงขึ้นไปบ้างนะฮะ
ละชันบ้างนะไปตลอดทั้งทางเลยแหละ
แต่ภาพที่เห็นนะฮะข้างหน้าเนี่ยกลับทำให้เกิดรอยยิ้มได้

เป็นนักเรียนที่วิ่งกรูกันเข้ามาออกจากโรงเรียนนะฮะ
พร้อมกับถือทงชาติมาเลยทีเดียวนะ
เป็นแบบว่าเป็นการแบบเหมือนมาเชียร์นะ
เหมือนเป็นการต้อนรับนะของโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ย

เนี่ยไปดูสิเห็นไหมเนี่ยตอนขณะนี้นี่คือซ้อมกันอยู่

ตอนนี้เนี่ยเด็กโรงเรียนหนึ่งเนี่ย นะเนี่ยที่เขากำลังจะแบบว่าผ่านโรงเรียนเนี่ย
เขาก็รู้ว่าพี่ตูนเนี่ยจะมามาใช่ก็เลยออกมาต้อนรับนะ
ถือทงกันมาแบบสุดฤทธสุดเดชเลยตั้งแต่อนุบาลสองนะ
ไปจนถึงป หก กันเลยทีเดียวนะคะ
เชื่อไหมว่าโรงเรียนนี้มีครูเนี่ยคอยดูแลเนี่ยนะฮะ

อันนี้เหรอเขาบอกเขาไม่ได้
ภูเก็ตภูเก็ตเออใช่

ถ้าเกิดว่าพี่กับพี่มดดำไปวิ่งจะโหไล่พี่นะ

คงยังไม่ถึงฉันว่ายังไม่ถึงโรงเรียนหรอก

พี่กับพี่มดดำ ฉันว่ายังไม่ถึงอะยังไม่ถึง

นู่นเด็กต้องมารอวันข้ามวัน
เพราะว่าเด็กเขาปิดสามโมงครึ่งเขากลับบ้านแล้วไง
ถึงหรอก นี่เอา อีบ้า

เด็กกลับโรงเรียนเอ้ยกลับบ้านไปหมดแล้ว แวะนี่แวะ

สอนรามหน่อยไหมสอนรามหน่อยไหม ก็สอนรามเขาถามว่ารายการข่าวใส่ไข่พิธี
ต่อหน้าดาราหลายๆคน หล่อกระชากใจเมียหนุ่มศรรามเปลี่ยนลุคใหม่หน้าเด็กเวอร์เขาว่างั้น ไหน
วิดวิวกันนะครับมีโมเมนต์หวานๆมาเสิร์ฟอยู่ตลอดเวลา นี่นับวันนี่นะก็ยิ่งดูหวานชื่น ทำไมดูหน้าเด็กลง
ความสุขมันลดทะลักออกมาเรียกว่าดูจากสีหน้าก็รู้ว่า happy
ขนาดไหน ล่าสุดคุณพ่อหนุ่มไปตัดผมมาใหม่ กระชากวัย แถมด้านศรีภรรยาคุณติ๊กก็ตั้ง
แฮชแท็กเลยนะครับว่าคนหล่ออยู่ข้างหลังจนหลายๆคนก็มาคอมเมนต์กันใหญ่นี่นะฮะ
เออแต่นางก็ผมสั้น ไม่ไม่ไม่ไม่นางเมียนางดีคือเมียนางเป็นเทรนเนอร์ไงเธอ
ใช่ใช่ เมียนางเป็นเทรนเนอร์เสร็จแล้วปุ๊บวันดีคืนดีอะ
สอนรามก็รู้สึกว่ามีช่วงที่สอนรามเย็นมากจำได้ไหมล่ะ
เย็นคือแบบว่าสอนรามแก่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สอนรามก็ไม่ดูแลตัวเองเลย

เออ บ้า คุณ

ไม่แต่เขาดูคุณดูเขาดูน่ารักเขาดูสดใสจริง

ใช่ทุกวันนี้ดาราทำอะไรเอะอะเตะบอลนะเธอนะ
เตะบอลกันนะฉันเห็นชอบไปเตะบอลแล้วก็กินเหล้ากันต่อ

คุณก็แหมเขาก็พูดเขาเตะบอลก็เตะบอล

ต่อ เตะบอลทุกเขาบอกว่าเตะบอลก็เตะบอล
แต่อันนี้คือมาออกกำลังกายจนแบบว่ารู้เร็วการออกกำลังกายมันทำให้เด็กลงได้จริง แน่นอนสิคะ
ดูสิแล้วก็ถามว่าเนี่ยรายการข่าวใส่ไข่เขาดูประจำนะ

เขาถามว่าพิธีกรเป็นอะไรทำไมชอบมาสายกันวะ
ฉันก็ตกใจไงคนอยู่เยอะไงเธอ

เขาคงไม่ได้คิดเขาไม่ได้หมายถึงดิฉันนะ

อย่างฉันน่ะมันเต็มที่ก็สองนาทีสามนาที

ถ้าสมมุติมันจิตใต้สำนึกจากการเป็นพิธีกรที่ดี
จะต้องเดินกลับบ้านแล้วไม่ควรจะเข้ารายการมาให้เปลืองตัว
ผมมาเนี่ยเบรกไม่ถึงเบรกผมก็มาแล้ว จริง
ใหม่ดาวิกาหน่อยไหม เอาสิ เอาเร็วๆจะหมดเวลา

ที่ขยันเสิร์ฟความหวานเนี่ยพร้อมโพสต์รูปลงไอจีเนี่ย

เบบีเบบีไง

ก็เป็นในซีนในละครหรือเปล่าอยู่ในละกองละครค่ะ

แต่มีคนแซวว่าคู่เราหวานขึ้นนะ
ใหม่ว่าน่าจะเป็นเพราะด้วยละครด้วย
แล้วก็เพราะว่าเราได้ทำงานด้วยกันด้วย

ก็ไม่เห็นพูดอะไรแต่ใหม่ก็ดูไว้แล้วว่า
ใหม่ทำงานค่ะถ้าเซอร์ไพรส์ไหมค่ะ

ต้องมีแบบเดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาหวานกันนะเขาชอบแบบดารงดาราเขาต้องวางแผนให้แฟนเขาไง

ไม่มีผัวเลยปลาร้าได้แล้วป่ะหมดเวลาแล้วนะ
ตรงต่อเวลาบ้างทุ่มสิบแล้วไป โอเค